ไปดูกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะคะเตือนภัยเหมือนกัน
เขาบอกว่ารถกระบะคันนี้เสียหลักยังไงอีท่าไหนแต่พุ่งเข้าไปในร้านขายบะหมี่ ครับ
แล้วร้านขายบะหมี่เขาอยู่ข้างทางมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยคุณผู้ชม
กระโดดหลบหนีตายอะค่ะ
โอ้โห เห็นไหมเร็วมากเลยอะ ครับเสียหลักนะเนี่ย
ใช่นี่ อุ้ยผู้หญิงเสื้อเทาเนี่ยน่ากลัวมาก
คุณบุ๊คคือนาทีเฉียดตายของเธอจริงเลย
มีกล้องวงจรปิดหน้าร้านบะหมี่เขาเป็นลักษณะขายบะหมี่เกี้ยวว่าคุณ
เป็นรถเข็นแบบนี้นะคะที่อำเภอปากช่องที่นครราชศรีมา
ดูสิผู้หญิงกำลังแบบก้มอยู่เลยล่ะส่วนผู้ชายถอดเสื้อนี่
เห็นแล้ววิ่งทัน โชคดีจริงนะคะคือหวิดจริงนาทีชีวิตนะคะ
คือทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนั้นแล้วยืนหันหลังซะด้วยค่ะทีนี้ ล่อตายแบบบุดหวิดรถกระบะพุ่งเข้าไป
ตรงระหว่างเสาไฟฟ้าแรงสูงกับร้านค้าอาสาตำรวจทางหลวงของโคราช
คุณสายชนบอกว่าตอนเย็นน่ะคือเจ้าตัวเนี่ยก็จะมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้กับภรรยาตอนเย็นๆตลอดเลย
ระหว่างที่เขายืนหันหลังเป็นเพราะว่าเขากำลังเตรียมของเตรียมจะเปิดร้านนั่นแหละ
แล้วคือภรรยาเขาเองก็กำลังจัดโต๊ะอยู่ข้างในด้วยเหมือนได้ยินเสียงรถมันเบรกอี๊ดเสียงดังมาก่อน
หันไปจังหวะนั้นแวบเดียวเห็นกระบะสีขาวเสียหลักแล้วท้ายปัดไปมารู้เลยว่าเข้ามาตรงนี้แน่ๆ
ตัวเขาเองพอเห็นปุ๊บพุ่งตัวหลบอย่างรวดเร็วก็รอดตายนะคะเกือบปาฏิหาริย์เลยทีเดียวค่ะ
และหลังจากนั้นรถยังพุ่งชนกำแพงด้วยรถไม่หยุดไปชนต้นมะพร้าวอีกต่างหาก
และต้นมะพร้าวอะไปล้มใส่หลังคารถเขาพังเสียหายอีกต่างหากนะคะ คือกลายเป็นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมากมาย
คุณผู้ชมลองดูนี่ลองดูภาพนี่นะคะ
คือหลังเกิดเหตุก็เป็นสภาพแบบนี้
เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าหลบไม่ทัน
รับรองว่าถูกชนอัดกับกำแพงตายแน่นอน
ส่วนรถกระบะพอจอดนิ่งสนิทแบบนี้
คนขับอยู่ในอาการช็อกแล้วเขาเล่าแบบนี้
คนขับบอกผมขับรถแซงซ้ายขึ้นมา
ผมตกหลุมผมก็เลยเสียหลัก
คุมรถไม่ได้เพราะผมเองก็มาเร็ว
มันก็เลยพุ่งเข้าร้านค้าอยู่แบบนั้น

รถเนี่ยแทบไม่ได้เบรกเลยนะพี่เจ้าของร้านอะ
เขาบอกโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขากับเมียเนี่ยรอดแบบหวุดหวิดค่ะ แล้วก็แซงสิบล้อซ้ายมา เสร็จแล้วตกหลุมตกหลุมแล้วสะบัดขวา พอสะบัดขวาเขาดึงพวงมาลัยมาซ้ายคราวเนี้ย
ผมได้ยินแต่เสียงยางมันร้องแล้วผมไปดูอะนู่นเขาอยู่กลางถนนนะแล้วก็ รถก็ตีโค้งดิ่งดิ่งผมก็รู้แล้วเสียหลัก
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะไปชนตรงไหน
ปรากฏว่ามันดิ่งมาหาเราเลยครับ
เราก็โอเคมันมาหาเราแล้วแหละ
เราก็เลยมันมาซ้ายหรือมาขวาแค่นั้นแหละ
แต่ตาเราจ้องอยู่ที่รถ

แต่ผมมาบอกแฟนบอกให้หลบแต่แฟนไม่ได้ยินหรอก

ผมก็เลยโดดหลบไปทางขวาก็เข้านี้เต็มเลยครับ
โอ้โห รอดปาฏิหาริย์นะฮะ